ประเทศ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปที่นี่ก่อน ไปดูขนมที่ผม ค่ะ
เพิ่งจะรู้จักกับมันเอง อืมแต่หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้ว ใช่เป็นขนม
ที่เขาบอกว่าขายดิบขายดีมากนะครับในช่วงเดือนรมดอน
แบบนี้นั่นก็ คือขนมอาเกาะนั่นเอง เขาบอกว่าขายดีจนทำไม่ทันเลยทีเดียว ค่ะ อืม
โอ้โห ขอดูหน้าตาหน่อยสิ ค่ะ ไปดูกันหน่อยนะครับ นี่เลย
ชื่อร้านบ้านขนมอาเกาะนี่เป็นไงชัดเจน
นี่แหละครับร้านนี้นะครับเขาอยู่ที่บริเวณถนนมุสลิมบำรุง
ตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลานะครับ ที่นี่เนี่ยจะผลิตขนมอาเกาะขายครับ
ทำกันมาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นคุณยายนานกว่าสิบหกปีแล้วล่ะ
เฉพาะเดือนรมดอนนี้นะครับน้องใบตองจะมีการผลิตขนมเพิ่มหลายเท่าตัวครับ
ให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าไงจนต้องเพิ่มคนช่วยทำอีกถึงสี่คนครับ
ถึงจะทันโอ้โห วันวันหนึ่งเนี่ยจะมีการสั่งมากกว่า สองพัน ลูก นะ อืม โอ้โ ฮ
เยอะไหม โดยจะเริ่มผลิตเนี่ยตั้งแต่ตีหนึ่งไปจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ เยอะมาก
จะมีพ่อค้าคนกลาง กี่ชั่วโมงคะเนี่ยตีหนึ่งถึงห้าโมงเย็น แต่ก็มีพักบ้าง
ช่วงที่รอขนมให้มันสุกให้มันพอดีไงช่วงเข้าเตาอบอะ เออ ค่ะอืม
เขาบอกว่าจะมีพ่อค้าคนกลางมารับถึงที่นะครับเพื่อเอาไปขายตลาดอีกท่อหนึ่ง
ทั่วจังหวัดยาลาแหละในช่วงเย็นก่อนเปิดละสินอดนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เลยที่เห็นขึ้นอยู่นี่แหละ ค่ะ ซึ่งนายรุษณียะเจวะนะครับ
อายุ สามสิบสอง ปีบอกว่าที่ร้านเนี่ยจะขายขนมอาเกาะหนึ่งชนิดเท่านั้น
แต่จะทำเป็นสองแบบครับก็คือลูกใหญ่กับลูกเล็ก
ลูกใหญ่เนี่ยราคาก็สามสิบห้าบาทลูกเล็กเนี่ยเจ็ดบาทแต่เขาขายเป็นแพ็คขายเป็นคู่
ในส่วนของรสชาติขนมเนี่ยเขาบอกว่าจะคล้ายกับขนมหม้อแกงนะ
แต่ขนมอาเกาะเนี่ยจะเป็นขนมประเภทอบและจะหนาและนุ่มกว่าครับ

แล้วจะนุ่มมันด้วยมีรสชาติของความมันอยู่ด้วย

เพราะว่าส่วนผสมนี่กำลังจะอ่านให้ฟังเลยก็คือมีไข่เป็ดมีกะทิมีน้ำตาล
และการทำขนมชิ้นนี้ต้องใช้ไข่เป็ดเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าไข่เป็ดนั้นจะยืดหยุ่นและแน่นกว่า
เพื่อต้องการให้เกิดความเหนียวนั่นเองครับ อยากลองชิมจังเลย

สำหรับในปีนี้ครับในเดือนรมดอนยอดสั่งซื้อขนมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ
ถึงขั้นทำไม่ทันเลยทีเดียวจนต้องประกาศปิดรับออเดอร์กันเลย
ในช่วงนั้นวันไหนของหมดแล้วก็บอกว่าไม่มีแล้ว
รอสั่งใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เออประมาณนั้นโอ้เห็นแล้วก็น่ากินน่าทานนะ รอบหน้านะคะ เออ
เป็นอีกหนึ่งขนมอีกหนึ่งชนิดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จัก
ใช่ หลาย ๆ คนที่รู้จักส่งข้อความมาพูดคุยกับเราก็ได้ค่ะ
ทางไลน์มาบอกหน่อยว่าเคยทานไหมหรือยังไม่เคยทาน
หรือว่ารสชาติเป็นยังไงหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง อร่อยอย่างที่บอกจริงหรือเปล่า
เออมาคอนเฟิร์มกันสักนิดนึงนะคะจากเรื่องขนมยังอยู่กันที่ขนม
นึกว่าจะไปอย่างอื่นเดี๋ยวจะพาไปกินขนมกันให้อ้วนไปเลยช่วงนี้นะคะ

ไปเชียงใหม่ดิฉันชอบพาขึ้นเหนือตลอดเลยนะคะ
ตรงที่ว่าปกติแล้วข้าวหลามก็จะเป็นข้าวหลามกะทิถั่วดำสังขยา
แต่ครั้งนี้เขาใส่เห็ดถอบลงไปค่ะคุณผู้ชม

มันก็จะ เปาะแปะเปาะแปะในปากไงคะ
ช่วงนี้เห็ดถอบมันกำลังขึ้นเยอะนะคะ
ใครที่ผ่านไปมาบริเวณริมถนนเชียงใหม่ลำพูน
ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ต่างก็ได้กลิ่นหอมของข้าวหลามที่กำลังเผาอยู่ในเตาค่ะ
โดยมีนายมานพสุริยมโนอายุ สี่สิบสี่ ปี
ผู้ใหญ่บ้านหนองหอยหมู่หนึ่งตำบลหนองหอยเจ้าของร้านนะคะ

ขณะลูกค้าเนี่ยก็แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสายเลยทีเดียว
เพราะว่าติดใจในข้าวหลามรูปแบบใหม่ไม่เหมือนใคร

แต่ที่เห็นอยู่นี่คือ เห็ดถอบ เห็ด ถอบ

แต่ว่าเห็ดถอบปกติเราก็ทานทำเป็นแกงต่าง
ผมชอบทานผมชอบทานกับแกงไง แกงคั่วบ้าง อะไรต่างนะคะ
ผู้ใหญ่มานพค่ะเขาไอเดียบันเจิด

ข้าวหลามสูตรใหม่ของผู้ใหญ่มานพ
อร่อยจับใจไม่ผิดหวัง
กินข้าวหลามกะทิไปเคี้ยวเห็ดถอบไป
แตกนังเป๊ะเลยค่ะคุณค่ะในปากนี่แหละค่ะ
หวานมันเข้ากันได้อย่างลงตัว
ติดใจจนต้องย้อนกลับมาซื้อใหม่กันเลยค่ะ

เมื่อกี้คือยังไงมันกุ๊บ

มันกุ๊บอะค่ะ อธิบายไม่ถูกจริง
นอกจากนี้นะคะยังมีข้าวหลามกะทิล้วน
กะทิถั่วดำกะทิงาขายในราคากระบอกละยี่สิบบาทด้วย

ใครสนใจอยากลองต้องรีบหน่อย
เพราะว่าอย่างที่บอกมีขายในช่วงนี้เท่านั้น

หลังจากนี้ก็จะหาทานได้ยากกันแล้วนะคะ
หาทานยากไม่เท่าไหร่ราคาจะแพงขึ้นอีกเยอะ

เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารที่อยู่ใกล้ดีกว่า
ไม่ต้องไปไหนไกลแถวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
พาไปร้านนี้บ้านกลางน้ำหนึ่งครับโอ้โห

โอ้โห บอกว่า ครบรส มีอาหารแทบทุกอย่างเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทานกันนะครับริม แม่น้ำ โอ๊ย ตายแล้ว
ในช่วงของตลอดกินครับ
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารร้านนี้ก็บอกว่าร้านอาหารร้านนี้เนี่ยรสชาติอาหารก็อร่อยแถมบรรยากาศก็ดีดีเพราะว่าอยู่แถวบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณถนนพระรามสามมีชื่อว่าร้านบ้านกลางน้ำหนึ่งครับ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมนั้นพร้อมมากรวมไปถึงรถผมก็พร้อมแล้วด้วย
คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ

ไม่รอช้าเดี๋ยวเราลงไปพิสูจน์ความอร่อย
กันครับ

แม่คุณผู้ชม

แป๊บเดียวโอ้โหอาหาร
ไม่รอชาติเดี๋ยวเราลงไปพิสูจน์ความอร่อยกันครับ

ค่ะ พูดถึงที่มาที่ไปของ

ม่น้ำค่ะ
เมนูต่อไปคุณ

ไทยดำค่ะ เมนู

ปิในสไตล์ฮ่องกง
อย่างอื่นอีกยังมีอีก

บ๊วยไซส์ใหญ่พิเศษ อันนี้ก็

ใช่ค่ะ ทานเกือบ

ใช่ค่ะ ปลาหมึกค่ะ นี่คือ

ไข่เค็ม ปิดท้ายด้วยของหวาน

เจี๊ยบที่วางอยู่ในสองอย่าง

อะ

เอ่อมะม่วงน้ำดอกไม้หวาน

แยก เลี้ยวขวาโรงแรม

ส่วนช่วงนี้ ตลอดกิน
ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เจี๊ยบมากเลยครับ

มาต้อนรับทีมงานตลอดกินของพวกเราครับ

ตลอดกินมาแล้วคุณผู้ชมล่ะมาแล้วหรือยังนะครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือให้หมด

ถ้าจะตอบว่าไม่อนุญาตก็ไม่ได้นะคะมันหมดไปแล้ว
งั้นพักเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันไปหาอะไรทานเองนะคะ